ชาวกรุงเทพฟินพอหรือยัง

ทั้งคนกรทมเอ่ยหรือทหารเขาก็มีหนังกลางแปลงนะ
นี่ค่ะชัดชาติดูหนังฟินหมึกย่าง
หัวลำโพงเทคว่ำงานกลางแปลง

ไปดูหน่อยนะคะบรรยากาศ
คือจริงแล้วเมื่อวานมีการจัดสองจุดนะคะ

ศูนย์เยาวชนคลองเตยกับสวนรถไฟ
อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพลงไป

สวนรถไฟไปซื้ออะไรคะ

อาจารย์บอกว่าคือคุณแม่อยากทาน
ไม่ได้ทานมานานกว่า ห้าสิบปีแล้วนะต้องเป็นเจ้านี้ด้วยของแท้ original ต้องเป็นหมึกบดลุงหนวด ของแท้ต้อง มีหนวด ถ้าโกนหนวดออกนี่จะจะผิดเลยนะจะ แล้วต้องเป็นเจ้านี้ด้วยใช่ไหม ครับลุงหนวดครับ
ไม่ใช่เจ้าดั้งเดิมเลยนะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะอาจารย์ชัชชาติเนี่ยมาตรงนี้ก่อนเลยนะคะ
ส่วนรถไฟคือตรงนี้เขามีการฉายหนัง

จริงแล้วเนี่ยดูหน้าก็ไม่น่าจะลุงนะแต่ร้านชื่อว่าลุงหนวดหมึกบด
ยังแน่นอยู่เลย หมึกบดลุงหนวดแต่จริงเจ้าของร้านเนี่ยเห็นไหมคนทำเนี่ยชื่อว่าเบียร์
น้องเบียร์นะคะแต่งกลายคล้ายกับนักศึกษาอาชีวะอย่างที่บอกไป
ให้เข้ากับบรรยากาศแล้วอาจารย์น่ารักมากพูดคุยกับน้องเบียร์เนี่ยแบบเป็นกันเองมากเลย
อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมจะยิ้มได้เลยค่ะ

หมื่นหนึ่งพันคนนะ สรุปว่าไม่ต้องทำงานละดูปิ้งปลาหมึกดีกว่านะเออ
คนขายก็หล่อดีนะเนี่ยเออใช้ได้เลยสตอรี่ต้องไงน้ำจิ้ม
ที่อันนี้นะ อันนี้เหมือนน้ำจิ้มไก่ย่างเลยนะ ใช่ครับ
ใช่ครับผมซื้อเองกับมือครับ มีเทคนิคในการใน
การเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยบดปลาหมึกเออตัวนี้ยาวเว้ย
เออ นี่แหละ เอาไหนโชว์ความยาวหน่อยดิ
ยาว โอ้โห สุดยอด
เบียร์เบียร์ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา
เมื่อกี้ถามน้ำจิ้มนี่สูตรอะไรเนี่ยเขาบอกอ๋อสูตรโบราณ
แปดสิบปี แปดสิบปีอ๋อทำเองกับมือหรือเปล่า
ซื้อมาเองกับมือเจ้าของโรงงานเขาทำมา แปดสิบ ปีแล้ว
มีความกวนโอ๊ยโอ๊ยกวนมากนะเบียร์นะ
คือคนดูเนี่ยโดยเฉพาะแฟนคลับอาจารย์เนี่ย
คือไปคุยไปดูแล้วก็แบบเฮ้ย
คือเป็นการสร้างความสุขให้กับคนที่ไปรอถ่ายรูปกับอาจารย์ด้วย
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนี่ค่ะแชะภาพเห็นไหม

คนนี้คนนี้แบบว่าเอาแก้มพิงเขาเนี่ย อาจารย์ใจป้ำมากคือประ

ชนหมัดชนหมัด ต้องชนหมัดด้วยของแท้ต้องชนหมัดของแท้ต้องมีหนวดใช่ไหมน้องเบียร์มี
วดด้วยนะคะ คนขายเขาเท่นะ เบียร์ดังแล้วมั้งป่านนี้ เบียร์ดังแล้วแล้วตอนที่มีการไลฟ์
อีกสถานที่หนึ่งที่มีการฉายหนังกลางแปลง

อันนี้นี่ทุ่มทุนสร้างมากเลยนะ

เป็นหนังสัญชาติอินเดียอาอา

ใช่ค่ะยังไม่เคยดู คุณดูกันหรือยัง
สนุกมาก แต่คนดูบอกว่ามันสนุกมาก

ติดตามน้องสาวที่ถูกลักพาตัวไปจากครอบครัว

ตอนนั้นเข้ามายึดครองอินเดียในเวลานั้นด้วย
คุณผู้ชมแล้วฉากแอคชั่นฉากบู๊ในหนังนะ

ค่ะทุ่มทุนสร้างมาก
สองพันกว่าล้านเนี่ยนะคะ

ทีนี้สำหรับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงสัปดาห์นี้
จัดถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ สิบเจ็ด กรกฎาคม
ในวันนั้นจะมีการฉายหนังฟอร์มยักษ์
เรื่องคู่กรรมฉบับณเดชน์กับริชชี่
ครับ จริงเนี่ยต้องฉายที่ไหนนะคะ
สถานีรถไฟหัวลำโพงถูกไหม
ปรากฏว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทไม่อนุญาต
เนื่องจากว่าให้เหตุผลว่า
รูปแบบของกิจกรรมน่าจะเหมาะกับพื้นที่เปิดโล่ง

โควิดระบาดไงที่สำคัญหัวลำโพงเป็นพื้นที่ที่ต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัย
อาจจะไม่เหมาะสมในการใช้พื้นที่จัดงาน
คือเมื่อวานการรถไฟเขาชี้แจงออกมาเลยนะครับ
ก็เหมือนขออภัยด้วยนะฮะสถานที่มันไม่เหมาะสมอีกอย่างหนึ่ง
คือช่วงวันหยุดมันจะมีคนเดินทางด้วยรถไฟเยอะ
ใช่ค่ะเขาก็มีเหตุผลของเขานะคะ
ทีนี้อาจารย์ชัดชาติความน่ารักของท่านอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ

อาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรก็ต้องให้เกียรติกับ
สถานที่เขา สถานที่เขากับเจ้าหน้าที่ของเขาและที่สำคัญผมเองเนี่ยแหละ
เป็นคนส่งหนังสือไปขออนุญาตช้า

ประเด็นหนึ่งก็คืออาจารย์ชัชชาบอกอย่าโยงเรื่องการเมือง
โยงเลยนะคะไม่เป็นไร
อาจารย์บอกว่าตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวก็หาที่ใหม่จัดแทนได้นะคะ
แต่หนังแต่ละเรื่องที่เอามาฉายนี่น่าดูทั้งนั้นเลยนะ
ครับดีมีทั้งหนังใหม่หนังเก่านะฮะ
ส่วนภารกิจเมื่อคืนนี้อาจารย์ชัชชาติไปไหนรู้ไหมคุณ

นี่ฮะ เฮ้ยนี่คนเก็บขยะคนใหม่ของกรุงเทพเหรอคะ
อาจารย์ชัชชาตินี่แหละแต่งชุดพนักงานเก็บขยะ
ไปขึ้นรถเก็บขยะในวันหยุด
ครับ แล้วก็ไลฟ์แบบนี้

ดังนั้นคนเก็บก็เช่นกันคุณขยะเราทิ้งกันทุกวัน
จำได้เลยตอนที่หาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากอทมเนี่ย

เพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่ของคนกรุงเทพเลยนะ
อาจารย์ก็ไปตั้งแต่ตรงท่าจอดนะฮะรวมถึงตระเวนตามเส้นทาง

นั่งหน้าไปกับคนขับนะฮะพูดคุยกันไป
แล้วก็ไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตรงนี้แถวซอยอ่อนนุษย์แปดสิบหก
บางจุดเห็นว่าขยะเยอะจริงนะฮะก็มีประชาชนเข้ามาขอถ่ายรูป
แต่สิ่งสำคัญนะที่ต้องไปกับคนเก็บขยะ
ไปทำงานด้วยกันแต่งชุดเก็บขยะไปเก็บเอง
คือไม่ใช่อะไรจะไปหาไอเดีย
ที่จะนำไปจัดการปัญหาการแยกขยะในกรุงเทพ
คือถ้าเกิดว่าไม่ลงพื้นที่ไปดูกับตา
แล้วเห็นด้วยตัวเองอาจจะไม่เห็นปัญหาจริงไงฮะ

สุดท้ายคือไปเห็นว่าคนกรุงยังไม่ค่อยแยกขยะ

คือถ้าเกิดว่านั่งเป็นนักรบห้องแอง

นั่งไปร้องเพลงไปกับคนขับคุณ

ตราบใดที่สัญญาณชีพยังมีชีวิตยังสู้
เป็นการปลุกใจปลุกใจอยากทำงานใช่ไหม

ก็ผมฟังไลฟ์อาจารย์บ่อยนี่

เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนากรุงเทพ โอ้โหนี่ลงเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่กับปัญหา
เองเลยนะ สิ่งสำคัญเลยคุณได้ใจคนทำงานเขาก็อยากทำงานให้เรา